ไปต่อกันที่นายโชคตราชูนะคะประหลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนใหม่
ก็เดินทางมาตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบายให้กับ
กรมพละศึกษาที่สนามสุพัชลาศัยค่ะ
โดยมีนายสันติป่าหวายนะคะอธิบดีกรมพละศึกษา
ประหลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนใหม่มอบให้ก็คือ
การนำยุทธศาสตร์ชาติหลักก็คือกีฬามวลชนกีฬาพื้นฐาน
กีฬาเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อเชิญชวนให้คนไทยออกกำลังกาย
แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงลดภาระเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขค่ะ
ซึ่งกรมพละศึกษาพร้อมที่จะนำนโยบายไปกระจายทั้งการท่องเที่ยวและกีฬาควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ส่วนการส่งคืนที่กรมพละศึกษาให้กับจุฬานะคะอธิบดีกรมพละศึกษาก็บอกค่ะว่า
ได้ไปดูพื้นที่ที่คลองหกนะคะมีขนาดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไร่ค่ะ
โดยแผนงานก็คือจะนำงบประมาณปรับปรุงโครงสร้างต่างๆภายในปี สองพัน
ที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทยอยย้ายสำนักงานต่างเข้าไปค่ะ
แล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่จุฬาได้กำหนดเอาไว้ค่ะ